ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับเนื้อเพลงเนื้อเพลงอาจจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่า
จมูกโด่งซิลิโคนผู้ใดที่ผมจะเล่าข่าวนี้เพราะว่าตำรวจและอย.เนี่ย
ไปทำลายโรงงานเถื่อนที่จังหวัดสุพรรณบุรี ลักลอบผลิตซิลิโคลนครับ
ซิลิโคนนะทำอะไรอะทำจมูกทำหน้าผากนะครับ
โอ้โหความเสียหายเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสามล้านห้าแสนบาทได้แล้วไปเจอที่สำคัญเจออะไรฮะ
คุณอยากจมูกเหมือนใครครับคุณสุภาพสตรีครับอยากจมูกเหมือนอ้ำไหมเหมือนเบลล่าไหม
เขามีบล็อกจมูกแบบนั้นด้วยนะ ตำรวจสอบสวนกลางครับ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
แถลงผลการจับกลุ่มโรงงานผลิตชิ้นส่วนซิลิโคนศัลยกรรมเถื่อนในหมู่หนึ่ง
ตะบนวังว่าอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี โดยใช้โรงสีข้าวร้างครับที่ปัจจุบันนะครับ
เลิกกิจการไปแล้วดัดแปลงอาคารซะเป็นที่พักคนงานและเป็นสถานที่ลักลอบผลิต
โดยไม่ได้มาตรฐานครับคุณผู้ชม ตรวจยึดของกลางฮะ
คุณผู้ชมมีอะไรบ้างมีเครื่องจักรสี่เครื่องอุปกรณ์การผลิตนะครับ
แม่พิมพ์ซิลิโคนหกสิบแปดแบบ ซิลิโคนเสริมจมูกหน้าผากสำเร็จรูป
หนึ่งพันเก้าสิบแปด ชิ้น รวมแล้วทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ชิ้น
ในจำนวนนี้คุณผู้ชมมีบล็อกจมูกของสองนางเอกชื่อดัง
คุณอ้ำพัชราภากับคุณเบลล่ารานี ซึ่งเป็นทรงยอดนิยมเขาบอก
นี่เหรอคะฮะโดยมีซิลิโคนที่ยังไม่ขึ้นรูปอีก สี่สิบสาม ก้อนนะครับ
จมูกแบบนี้ที่ได้รับความนิยมนะครับหากนำไปขึ้นรูปผลิตชิ้น
ส่วนซิลิโคนได้ สี่หมื่นสามพัน ชิ้นจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ล่ะ
โอ้โหมากกว่าสามล้านห้าแสนบาทครับ
ก็แจ้งข้อหาผลิตเครื่องมือแพทย์
ไม่ได้รับอนุญาตและไม่ได้รับใบแจ้งรายการละเอียดนะฮะ
พลตำรวจโทจีรภพภูริเดชนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยบอกว่า
ธันวาคมที่ผ่านมาถือหมายสารจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปตรวจค้นโรงศรีร้างครับพบคนงานกำลังผลิตซิลิโคน
ศัลยกรรมเถื่อนเสริมจมูกและหน้าผาก
โดยไม่ได้ขออนุญาตผลิตเครื่องมือแพทย์
จึงควบคุมตัวมาดำเนินคดีและตรวจยึดของกลางทั้งหมด
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเคยทำงานคลินิกเสริมความงาม
แล้วลาออกมาเป็นเซลล์ขายซิลิโคนให้กับคลินิก
จึงมีฐานลูกค้าเก่าอยู่ต่อมาศึกษาศึกษาการผลิตซิลิโคนด้วยตัวเอง
ครับแล้วตั้งโรงงานผลิตเลยนั่นนะฮะแล้วส่งให้คลินิกเสริมความงามชื่อดังทั่วประเทศ
ชิ้นต่อเดือนทำมาแล้วสองปีมีเซลล์ช่วยขายสามคนครับ

เป็นการทำที่เถื่อนนะครับ โดยที่เราเจอเนี่ยเป็นบล็อกต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
จะมีบล็อกพิเศษอย่างของคุณอ้ำพัชราภานะครับ หรือคุณเบลล่านะครั
อันเนี้ยเขาก็จะเตรียมบล็อกไว้แล้วก็ทำซิลิโคนนะครับ ซึ่ง
ซิลิโคนพวกนี้นะครับไม่ได้ผ่านอย.แล้วไม่ได้ผ่านสาธารณสุข
นะครับ ซึ่งเขาก็ขายไปตามคลินิกต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ
ทางหมอศัลยกรรมก็จะเอาของพวกนี้ไปใส่ไว้ในตัวของพี่น้องประชาชนนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นอันตรายมากนะครับ ถ้าดูสภาพโรงงานจากในในในภาพนะครั
ก็จะเห็นถึงความไม่มีมาตรฐานของอุปกรณ์พวกนี้นะครับ
เป็น การทำที่ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาระบุว่าซิลิโคน
เสริมจมูกหน้าผากหรือเต้านมเทียมเนี่ย
เป็นเครื่องมือแพทย์นะครับที่ใช้งานในระยะยาว

วัสดุและกระบวนการผลิตต้องสะอาดและปลอดเชื้อ
รวมทั้งสถานที่การผลิตต้องได้มาตรฐาน

จึงจะนำไปใช้กับร่างกายได้อย่างปลอดภัย
หากใช้ซิลิโคนไม่ได้มาตรฐาน
แล้วเกิดการอักเสบติดเชื้อเสียโฉม
แล้วก็อาจจะถึงชีวิตได้นะครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วถ้าจะแก้ไขโอ้โหเสียค่าใช้จ่ายสูงนะครับ
มากกว่าราคาที่ท่านจะไปจ่ายผ่าตัดศัลยกรรม

สภาพสถานที่ผลิตนะคะ โอ้โห